ภารกิจถ้ำหลวงมีคนทำงานมากมายนะฮะ
ทั้งคนเบื้องหน้าคนเบื้องหลังคนในถ้ำคนนอกถ้ำ
คนบนป่าคนบนภูเขาหรือว่าคนที่ส่งกำลังใจให้มากมายนะครับ
ก็มีทีมหนึ่งเป็นทีมปีนหน้าผาของอ่าวไร่เลที่จังหวัดกระบี
เขาถนัดด้านการปีนหน้าผาเขาก็มาที่ถ้ำหลวงเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าพอเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็เดินทางกลับจังหวัดกระบี่แล้วครับ
แล้วก็ฝากบอกน้องสิบสามคนบอกว่า
ถ้าน้องอยากจะมาเรียนปีนหน้าผานะเชิญ
เชิญมาได้เลยที่อ่าวไร่เลจังหวัดกระบี่
ที่นี่เขาก็ขึ้นชื่อนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวปีนหน้าผา
ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกรู้จักดีนะครับ
เขาบอกว่าอยากให้น้องมามาฝึกสอนก็ยินดีจะสอนให้นะครับ
โดยทีมปีนหน้าผาของอ่าวไร่เลรวม สิบเอ็ด คนนะครับ
เดินทางกลับจากจังหวัดเชียงราย

ก็มีบรรดาญาติพี่น้องและครอบครัวมารอต้อนรับกันอย่างอบอุ่นครับ
แล้วก็ยังมีประชาชนเข้ามาขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีกจำนวนมาก
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นฮีโร่ของพวกเขาเหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะนายสุธีสมมาตรสมาชิกทีมปีนหน้าผา
ซึ่งเคยให้สัมภาษณ์และตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษ

และมีผู้นำคลิปวีดีโอไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียล
จนมีการแชร์ไปอย่างกว้างขวางนะครับ
นายสุธีเปิดเผยความในใจบอกว่าผมรู้สึกภาคภูมิใจมาก
ที่มีโอกาสได้ร่วมภารกิจในการค้นหาทีมหมูป่า
สามารถช่วยเหลือน้องได้สำเร็จ
ส่วนคลิปการให้สัมภาษณ์ผู้สิทธิ์ข่าวต่างชาติ
ก็เป็นการตอบไปตามความรู้สึก

ไปฟังเสียงของคุณสุธีกันนะฮะ

ผมก็แค่ตอบไปตรงตามที่ผมรู้สึกนะครับ
จากพวกเราที่ไปร่วมกันมานะครับ

จากทั่วทุกมุมโลกนะครับจากทั่วประเทศ
จากทุกๆหน่วยงานทุกๆสายฝ่าย
ทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาได้จากพลังมวลชน Imagine that no country.

นอกจากนี้ทีมปีนหน้าผาของอ่าวไร่เล

บอกว่าน้องมีหัวใจแข็งแกร่งมาก
แล้วก็เข้มแข็งจนสามารถมีชีวิตรอด
อยู่ภายในถ้ำอันมืดมิดได้นานอยู่

กระทั่งสามารถกลับออกมาพบหน้าครอบครัวได้อีกครั้ง

หากน้องอยากเรียนปีนหน้าผานะ

และอยากชวนมาเที่ยวที่กระบี่ด้วย
ซึ่งเชื่อว่าคงจะได้เจอกันแน่นอน
เพราะว่าถือว่ามีหัวใจที่แข็งแกร่งเหมือนกันนะครับ